มาดูที่บ้านเราบ้างนะคะที่จังหวัดราชบุรีค่ะ

พยายามจะไปเคลียร์ปัญหาให้กับรุ่นน้องที่มีเรื่องกระทบกระทั่งกันเมื่อวันลอยกระทง
แต่ก็คาดว่าน่าจะพูดคุยกันแล้วก็ไม่ลงตัวนะคะ
ผู้ก่อเหตุจึงใช้อาวุธปืนยิงฝ่ายตรงข้ามห้านัดซ้อน
เสียชีวิตค่ะที่ติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ
นี่เป็นวินาทีที่มีเสียงปืนดังขึ้นห้านัดซ้อนภายในผับแห่งหนึ่งก่อนจะเกิดความโกลาหลขึ้น
เสียงหวีดร้องด้วยความตกใจดังขึ้นแทนเสียงเพลงที่นักท่องเที่ยวหนุ่มสาวเต้นอย่างสนุกไม่กี่วินาทีก่อนหน้านี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาภายในผับแห่งหนึ่ง ริมถนนสายเขางูเบิกไพรในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ตำรวจสภ.บ้านโป่งเข้าตรวจสอบพบขวดเหล้าเศษแก้วกระจัดกระจายโต๊ะเก้าอี้ล้มระเนระนาด
กลางร้านพบนายสมชายเจริญมีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนอนเสียชีวิตจมกองเลือดสภาพศพถูกยิงศีรษะและลำตัวรวมห้านัด
ผู้ก่อเหตุคือนายสุรศักดิ์สุวรรณภักดีอายุ สามสิบแปด ปีอยู่ในอาการมึนเมาอย่างหนักถูกควบคุมตัวเอาไว้ในสภาพสะบักสะบอมพร้อมอาวุธปืนขนาด เก้า มอมอที่ใช้ก่อเหตุ
ตามร่างกายมีบาดแผลถูกเพื่อนของผู้เสียชีวิตรุมทำร้ายจนศีรษะแตกใบหน้าบวมปูด
ก่อนเกิดเหตุนายสมชายผู้เสียชีวิตกับนายสุรศักดิ์ผู้ก่อเหตุต่างมาเที่ยวกับเพื่อนของตนเองและนั่งอยู่โต๊ะใกล้กัน
จากนั้นทั้งคู่ก็เดินมาพูดคุยปรับความเข้าใจที่รุ่นน้องมีเรื่องกระทบกระทั่งกันและจับมือเพื่อให้เลิกแล้วต่อกัน
คล้อยหลังไม่นานนายสุรศักดิ์เดินออกไปนอกร้านแล้วย้อนกลับมาพร้อมกับอาวุธปืนและกระหน่ำยิงนายสมชายห้านัดซ้อนเสียชีวิตคาที่
ก่อนถูกเพื่อนของผู้เสียชีวิตตะลุมบอลปางตายไม่แพ้กัน
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้สั่งปิดผับดังกล่าวชั่วคราวระหว่างสอบสวนเหตุที่เกิดขึ้น
พนักงานของร้านให้ข้อมูลว่าลูกค้าทั้งสองคนมานั่งดื่มกินที่ร้านบ่อยครั้งและไม่รู้ว่ามีปัญหากันมาก่อน
พร้อมกับยืนยันว่ามีมาตรการตรวจค้นอาวุธกับนักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวดอยู่แล้ว
ทีมข่าวว่าผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุ

เพราะเป็นเพื่อนในกลุ่มที่รู้จักกัน
โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ตั้มนามสมมุติรุ่นน้องของนายสุรศักดิ์ผู้ก่อเหตุ
ทะเลาะกับนายมุ้ยนามสมมุติรุ่นน้องของนายสมชายผู้เสียชีวิต

ก็มาเจอกับนายสมชายผู้เสียชีวิตในผับ
ว่าทั้งคู่พยายามจะเคลียร์ปัญหาให้รุ่นน้อง
แต่ตกลงกันไม่ได้จึงเกิดเหตุดังกล่าวขึ้น
ทั้งนี้พนักงานสอบสวนสพบ้านโป่ง
แจ้งข้อกล่าวหากับนายสุรศักดิ์ผู้ก่อเหตุสี่ข้อหา

เมื่ออาการดีขึ้นจะนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน